แดงที่เดิมสมุทรประการเหมือนเดิม

กระโดดตู้มลงน้ำ โอ้ยมันจะจม

ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไป ทัน ไปช่วยน้องเข้ามา ทันไหม โอ้ย

อันนี้เที่ยงครึ่งประมาณสักเที่ยงครึ่ง
มีจังหวะที่แบบจมหายไปแล้วด้วย ใช่ใช่เนี่ยโผล่แล้วพี่น้ำแข็งตรงนี้
ไปฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็ทราบว่าเด็กที่น้องที่ตกน้ำ

ไปไกลแล้วเกินคุณผู้ชมเกือบกลางแม่น้ำใกล้หมดแรง
ชื่อว่าพี่ยิ้มพี่ยิ้มอายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่บนแพร่ขนานยนต์
ก็คว้าห่วงยางวิ่งไปสะพานจุดที่ใกล้เด็กที่สุดเนี่ย
แล้วก็กระโดดตู้มลงไปช่วยเหลือครับ

ก็ช่วยดึงตัวทั้งคู่ขึ้นมาจากน้ำได้ครับ

แต่ว่าน้องคนนี้เขาลอยไปไกลแบบกลางแม่น้ำ

พอขึ้นจากน้ำพักจนหายเหนื่อยแล้ว
เพื่อนอีกสองคนของน้องวัยสิบสองขวบที่มาตกปลาด้วยกัน
ก็ข้ามแพร่ขนานยนต์กลับบ้านไปทุกคนก็ปรบมือเกี่ยวกล่าว
ใครเห็นข่าวนี้ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ถ้าไม่มีประสบการณ์อย่าเด็ดขาดนะ ครับ ใช่
เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเป็นข่าวเศร้า จะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปด้วย คือคุณจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตามแต่คุณสู้แรงจากความตกใจของคนจะจมน้ำไม่ได้นะ
เขาจะรัดคุณรัดคุณรัดคุณจนจมไปด้วยกันอย่าเด็ดขาด แล้วนี่ยิ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไงพี่ โอ้